วงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้ทุกมุมเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
กล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลตะกัวป่าคุณเห็นไหม
ผู้หญิงลักษณะคือเหมือนคุมผ้าโทษนะคะคล้ายกับมุสลิมอะ
เดินเอาไปแล้วนี่เห็นไหมในมืออุ้มทารกอยู่นะคะคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลจับภาพได้ชัดทุกมุม
พออุ้มไปเสร็จปุ๊บอันนี้หลุดกล้องไปแล้วนะ
มีอีกช็อตนึงค่ะอีกช็อตหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะคะผู้หญิงคนนี้
อุ้มเด็กออกไปจากห้องคลอดแล้วพาไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เห็นไหม
มีคนไปรอนี่ไงรถมอเตอร์ไซคันนี้ถามว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เป็นผู้ร่วมขบวนการหรือไม่ หรือเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือเปล่า
นั่นสิตำรวจไปไล่ไปเช็คกล้องวงจรปิดตามจุดต่างนะคะ
ที่สุดแล้วก็เลยเชิญตัวคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้มา
ชื่อว่านายชาติชัยทงชัยอายุห้าสิบปีพื้นเพเดิมเป็นชาวบุรีรำ
เป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้ทะเบียนหนึ่งกไก่คควายหกสามห้าเจ็ดพังงา

ชาติชัยว่าไงคุณชาติชัยเล่าบอกว่า
ขณะกำลังขี่รถออกจากโรงพยาบาลมีผู้หญิงอุ้มเด็กโบกรถ
แล้วก็ขอบอกว่าให้ไปส่งที่สถานีเดินรถให้หน่อยบขศนั่นแหละ
แต่พอขึ้นรถไปได้สักพักออกจากโรงพยาบาลไปได้ไม่ถึงหนึ่งกิโล
ไปได้สักประมาณแปดร้อยเมตรผู้หญิงคนดังกล่าว
บอกให้จอดรถแล้วก็ลงรถเดินจากไปค่ะ
ตอนนั้นคุณชาติชายบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลย
ตนเองยืนยันนะคะว่าไม่เคยรู้จักกับผู้หญิงคนนี้มาก่อน
แต่ก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงอุ้มเด็กเลยสงสาร
เลยสงสารก็เลยรับขึ้นรถมาด้วยยืนยันอีกครั้งว่า
ไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ขโมยเด็กทั้งสิ้นค่ะ โดยที่ว่าไม่รู้จักกัน ไม่รู้จักกันมาเลยนะ หืม ไม่รู้แล้วแล้วกับใครก็ไม่รู้เรา
ก็เห็นว่าเออ อุ้มเด็ก ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงอะผม ก็ไม่ให้ขึ้นหรอก แต่ว่านี่อุ้มเด็กมาด้วย เขาอุ้มเด็ก อืม อืมอืมเราสงสารนะนะ อืมเป็นประสบการณ์ไหมหนึ่ง อ๋อ อยากให้ พูดถึง เอ่อเป็น อุทาหรณ์เอ่อสอนใจเอ่อฝากอะไรไปสักหน่อย เพิ่ง เคย โอ้ย โอ้ยอย่าอย่ารับด้วยอย่างเงี้ยผมมา แต่ว่าคนไทยนะยังไงก็ต้อง อืม
ยังว่าแหละผมว่ามันเป็นใครใครก็ต้องรับ ครับ คนไทยอะ ขี้สงสารเนี่ย
ก็จริงอย่างที่พี่ชาติชัยบอกนะคนไทยคือ เป็นคนมี น้ำใจ คือผู้หญิงด้วย เด็กด้วย
ใช่เป็นใครใครก็ต้องรับแต่เอาล่ะเกือบซวยไปนะพี่ชาติ
เอาจริงคนรับไม่ได้ผิดเลยนะจริงมันเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นในสังคมด้วย
แต่ว่าคนก่อเหตุนี่แหละที่มันจะทำให้คนดีหายไป
ค่ะพันธุ์ตำรวจโทสารวุฒิสูงสง่าพนักงานสอบสวนสพตะกัวป่า
บอกว่าพฤติกรรมคนร้ายก็คือจะเข้ามาทำทีตีสนิทกับญาติผู้เสียหาย
แต่งตัวดีค่ะมีทองหยองใส่ก่อนที่จะออกอุบาย
หลอกให้ญาติญาติตายใจและพอสบโอกาสก็จะขโมยเด็กออกจากโรงพยาบาล
ตอนนี้ตำรวจเร่งไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาล
แล้วก็ตามเส้นทางต่างที่คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้หลบหนี
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะยากเพราะเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดมีเกือบทุกมุมนะคะ
ตำรวจคาดว่าน่าจะสามารถติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้เร็วนี้
กันเป็นผักเป็นปลาเลยนะมีคนทั้งคนนะ